เรื่องโจรเสร็จไปปุ๊บมาดูเรื่องพี่เอพระสินดีกว่า
โหเรื่องนี้นะไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห
วันก่อนค่ะพี่แจ๊กกะลินบุกไปถึงบ้านเลยค่ะ
ไปเขียนว่าดาราท่านหนึ่ง มีเซ็กถวายพ่อปู่พญานาค ยังไง

คือไม่เขียนชื่อก็รู้ว่าคุณผู้ชมก็มีอยู่ท่านหนึ่งนี่แหละค่ะ
ที่สลับเมียเล็กเมียน้อยอยู่สองสามทีเนี่ย

แต่ว่าระวังเอาอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมคะ

ก็คือคนที่นับถือพ่อปู่พญานาคเนี่ยค่ะ

มีหลายท่านมากแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบความเชื่อส่วนบุคคล

ไม่งั้นอาจจะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น

ว่าห่วงสังคมมากกว่าเพราะว่า

แล้วเขามีเจตนาอะไรก็ไม่รู้นะครับ
แล้วก็มีอุปทานหมู่ในการเข้าไปวิพากษ์กัน
เข้าไปด่าเข้าไปต่อว่าโดยที่คุณไม่ได้รู้จักเราเลย

ผมเชื่อว่าคนที่ที่นับถือพญานาคนะครับ
มีหลายล้านคนทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ย
เห็นข่าวนี้แล้วก็รู้สึกเหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ
คือคนทำไม่ดีผลที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย
มันจะเป็นดีไปไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง
เพราะถ้าเจตนาไม่ดีต่อผู้อื่น

วันหนึ่งชีวิตเขาก็จะต้องประสบกับสิ่งที่เขาทำ
มันเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม ฟังแล้วก็ขนลุกเนาะ นะคะแต่ล่าสุดเพจเขาก็ออกมาตอบโต้อะไรนะเหมือนกวนพี่เอเหมือนกันเลยใช่ไหม ใช่บอกว่าเอ้ยเนี่ยตัวลงตัวร้อนต้องไปหาแบบ ปฏิบัติธรรม
โก้ ยัง อยู่บ้านของพี่เอพศินนะคะ แล้วก็ให้แม่ยายเนี่ยแม่ของแตงกวาอดีตภรรยามาเลี้ยงก็เลยงง เพราะว่ามันก็มีภาพที่กลับไปกับภรรยา เก่า ใช่ไปทำวงทำบุญแล้วเดี๋ยวปีใหม่จะไปญี่ปุ่นด้วยกันอีก คืนดีหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่าล่าสุดพี่เอไปออกรายการรายการหนึ่ง โอ้น่ารัก เชียวจ้าไปไหนมา ไหนด้วยกันเลย เอ้างงๆนะ

แสดงว่ากับน้องเอิงเอยที่เป็นสาวแบบสวยเซ็กซี่
ค่ะคือห่างกันแล้วเหรอเพราะลือกันให้แซ่ดนะคะ
ว่ามีหนุ่มคนใหม่กระเป๋าหนักมาจีบน้องเอิงเอย
พี่เอก็เลยต้องเทแฟนใหม่แล้วจะมาคืนดีแฟนเก่าหรือเปล่า

ก็เป็นผู้ชายโสดที่มีความสุข
ก็อยู่บ้านเดียวเนี่ยเลโก้ก็อยู่บ้าน

ไม่ได้โกรธไม่ไม่คือเท่าที่ทราบจากปากของเราทั้งสองคนเนี่ย
เราไม่ได้โกรธเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย

ส่วนตัวตัวน้องเนี่ยกับผมกับเพื่อนอีกห้าคนเนี่ย
ก่อนหน้านี้ที่มีภาพหลุดภาพอะไร

ครับครับชีวิตจะได้สงบสุขทุกฝ่าย

พี่เอกับน้องเอิงเอยไปถ่ายรายการด้วยกัน
มีภาพหลุดออกมานะคุณผู้ชมแต่พี่เอบอกว่าไม่รู้ว่ารายการจะได้ถ่ายต่อหรือเปล่า
แต่ว่าเราไม่สามารถขึ้นภาพให้จริงๆได้จริงๆเพราะมันเซ็กซี่เกินจะบรรยาย
เดี๋ยวเช้าวันจันทร์เดี๋ยวตาคนลุกสู้กันทั้งหมดเลยนะคะ